ว้าว
ตลาดสดการเมืองมาแล้วจ้า
เรื่องความเชื่อโชคลางของคลัง

จำเป็นต้องจัดโปรแกรมห้ามพลาด
เข้ากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เรียกขวัญกำลังใจกันแบบรัว
อย่างลุงตู่ช่วงนี้โหมงานอย่างหนัก

สัปดาห์ก่อนบุเรงบุเรงไปไหว้พระแถวอยุธยา
แวะเข้าสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์

สายมัวไปตีความต่างนานา

จนวันต่อมาต้องเข้าโรงพยาบาลกันเลยนะเนี่ย
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่กันเชียวนะ

เต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์
ก็ขอตามรอยลุงตู่กับเขาบ้าง

สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่วัดใหญ่ชัยมงคล
เสร็จพิธีก็หยิบกล้วยและผลไม้เข้าปาก

จะได้แก้ปัญหาให้บ้านเมืองได้ง่าย

อุ่มท้องตลอดหาเสียงทั้งร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ
ไปโคราชวันก่อนก็จัดเครื่องบวงสวงชุดใหญ่ถวายย่าโม
และที่ขาดไม่ได้คือพิธีชักดาบ
สาวอุ้งอิงเธอตั้งจิตอธิษฐานขอพรคุณย่าโม
ว่าโคราชแลนด์สไลด์ป๊าด
กะจะฟาดทุกจังหวัดกันเลยหรือคะคุณขา
ชัยโย ย่าโมบาศึก ชัยโย